ความจริงเนี่ยก็คือความจริง
ยืนยันได้เลยครับว่าคนเป็นครูไม่มีการโกหก
แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
แล้วก็สิ่งที่ครูซื้อจริงหายจริง
ผมต้องไปกังวลอะไรในเมื่อผมเป็นคนซื้อ
แล้วแล้วผมจะไม่มีอะไรที่จะให้จับผิดผมได้อะ
นี่ไม่ได้เบื่อดิฉันเนาะ ถามอยู่ ได้เนาะ อ่าไม่เบื่อ ไม่ เบื่อไม่เบื่อหรอก

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องถึงหูลุงตู่แน่เลยนะคะ นายกท่านก็แสดงท่าทีพอสมควรแล้วนะคะต่อเรื่องนี้มันคงต้องอยู่ในกระบวนการนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมในเมื่อมันเป็นคดีแล้วนะคะแล้วก็ทำสำนวนแล้วสรุปสำนวนแล้วมีตัวละครแล้วเขียนสำนวนขึ้นมาแล้วคือมันคงอยู่ในนี้แหละแต่ถ้าคุณผู้ชมดูข่าวใน
ช่วงวันสองวันนี้ก็อาจจะแบบ เอ๊ะคุณลุงจรูญทำไมเปลี่ยนใจเอ้ยเกิดไม่แน่ใจพยานหลักฐานอะไรเอ๊ะทนายตั้มทำไมอยู่ดีมาใจร้อนก็สู้กันมาตั้งหลายเดือนแล้วนะคะแล้วนี่เรายังไม่รวมดิฉันไม่พูดถึงประเด็นทนายตั้มเรื่องร้องมารยาทอะไรแล้วนะวันนี้ไม่เอานะคะแต่ว่าประเด็นนี้ที่ทนายตั้มเปิดขึ้นมาใน Facebook ส่วนตัวของตัวเองมันก็เป็นประเด็นขึ้นมาว่าอ้าวตกลงคุณลุงจรูญกับทนายตั้มกำลังคิดอะไรอยู่เพราะว่าสู้มาออกสื่อมาร้องตำ

เราคุยกันแบบลำลองแป๊บหนึ่งก่อนประเด็นนี้ที่เปิดมามันทำให้เรื่องมันไปต่อเรื่อยนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะทางทนายตั้มกับคุณลุงจรูนแล้วก็คุณลาวัลภรรยาเนี่ยนะคะก็จะปล่อยให้เป็นไปตามสำนวนอย่างเป็นทางการก็จะมีอีกฝั่งที่ยังไม่ได้จบโดยที่ตัวละครที่ยังไม่จบเนี่ยคือคุณแผนแล้วก็มีทนายมาประกบคุณแผน
อย่างชัดเจนแล้วนะคะ แล้วอยู่ดีเนี่ยเราเนี่ยเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาใน Facebook ส่วนตัว แล้วจะไปหาคุณลุงลุงตู่ จะพาลุงจรูญไปหาลุงตู่จะบอกครูปรีชามาไปด้วยกัน และไอ้วินวินนี่คืออะไรสิบห้า สิบห้าล้านสิบห้าล้านเหรอ? ครับผม
ถ้าเกิดอ่านให้ครบนะครับ win-win ในนี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะไปยอมซูเอียจบกันง่าย ๆนะครับ
เรามาบอกเรามาแบ่งกันเลยให้มันจบไม่ใช่
ไม่ใช่ครับวินวินเนี่ยก็คือว่าคือผม เห็นทางฝ่ายนั้นนะครับเขาไปร้องไปทั่วไปหมดนะครับ
ไม่ว่าจะไปเป็นร้องกระทรวงยุติธรรมไป ดี เอส ไอ ไปสภาทนายความไปร้องกองปราบอะไรเนี่ยเยอะไปหมดเลย
ซึ่งผมว่ามันไม่จบไม่สิ้นหรอกนะครับผมถึงว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเห็นว่าทางสอบสวนกลางไม่ชอบใช่ไหม
งั้นเรามา win-win กันตรงนี้แล้วกันจูงมือกันไปหาลุงตู่ใจจริงเนี่ยผมแค่อยากจะเจอนายกแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่เท่านั้นเอง

ก็เห็นลุงตู่ถ่ายกับใครก็ได้ เข้าใจ
เข้าใจแต่ทีนี้มันเลยเถิดไปขนาดว่าไปหานายกให้จบคดีนี้ได้ยังไงทนาย
มันไม่ได้ว่าไปหานายกจะจบนะครับ ก็คือทางนั้นเนี่ยเขาไม่ไม่ไว้ใจหน่วยงานของรัฐหลายหน่วยงานใช่ไหมครับ ทีนี้ไปหานายกเนี่ยถ้าเขากล้าหรือเปล่าล่ะ

ใครที่มาเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้จะต้องถูกดำเนินคดีทุกคน
ความหมายของผมที่สื่อนะคืออย่างนี้เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเขาไปหลายหน่วยงานไปยื่นหนังสือไปยื่นกระดาษแค่ใบเดียว
เหมือนกับว่าไปสร้างกระแสมันไม่จริงจังไม่จริงใจ
แล้วก็เหมือนกับว่าจะไม่ได้ดำเนินการอะไรจริง
ถ้าเกิดจะไปให้มันจริงให้มันสุดโต่งไปเลย

ให้มีการตรวจสอบทั้งกุญสือทั้งอะไรหลาย ๆ คนเนี่ยกล้าหรือเปล่า
ข้อแรกเขาจะไปกี่หน่วยงานเขาจะยื่นกระดาษกี่แผ่น

คือใช่ครับมันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับแต่ว่าแต่ว่า
คือที่เขาไปทำแบบนี้มันทำให้ประชาชนสับสนนะครับ
แล้วก็ประชาชนก็จะเริ่มเบื่อหน่ายว่าเรื่องนี้มันเป็นอะไรยังไงกันแน่
ไปร้องเรียนหน่วยงานเนี่ยมันทำให้สอบสวนกลางกองปราบเนี่ยนะครับ
คนจะไปมองว่าเป็นหน่วยงานที่ไม่น่าเชื่อถือ

ถ้าเกิดว่าอยากจะร้องนักนะครับ
ไปเลยเอาให้ถึงที่สุดสูงสุดของประเทศไปเลย นะครับอืม
มันจะได้ไม่ต้องไปร้องที่อื่นอีก
เดี๋ยวเขาก็ต้องไปตีโพยตีพายอย่างอื่นอีก นะครับอืม

ไม่ใช่ว่าที่นักข่าวไปเขียนนะว่าจะไปวินวินจบกัน

คือไม่ใช่หรอกที่จะไปบอกว่าเกลี่ยกันสิบห้าล้านสิบห้าล้าน
คือจริงแล้วถ้าอ่านทั้งข้อความจะเข้าใจคือเข้าใจได้ว่า

ก็ไปในที่ที่ทั้งสองฝั่งน่าจะโอเค
ใช่ครับคืออย่างนี้ไม่ใช่ว่าไปถึงนายกแล้วคือจะจบนะ
คือเอาไปให้เขาตรวจสอบพยานหลักฐานต่าง
ต้องส่งอายการแล้วก็ส่งฟ้องศาล
นะครับก็เหมือนกับว่าเอาหน่วยงานของรัฐที่สูงสุด
เอามาสืบหาพยาหลักฐานเรื่องนี้

ก็ผมรำคาญไงครับ จริง ๆ แล้วผมก็ไม่ได้อยากจะไปรบกวนนายกเขาหรอก
เรื่องเล็กน้อยนะแต่ว่าผมเห็นในแผนก็เคยไปร้องนายกมาแล้ว

แต่คุณไม่ได้เหนื่อยกับเขานี่เวลาเขาไปแต่ละที่

คุณไม่ได้ไปเหนื่อยกับเขามันเป็นสิทธิ์ของเขา
คนจะรำคาญก็รำคาญเขาคนจะไม่เชื่อก็ไม่เชื่อเขา

คุณไม่ใช่อยู่คุณรำคาญคุณเขียนหรอกคุณเขียนยาวด้วย
ผมเขียนยาว คนเลยอ่านไม่หมดนะครับ
คือผมรู้ครับว่าตอนนี้เขาเล่นแผนอะไรอยู่นะครับ
นั่นแหละดิฉันอยากทราบด้วยคุณรู้อะไรมา
คุณเขียนคุณเขียนขึ้นมาจากคุณคิดว่าเขากำลังเดินแบบไหนคะ
ตอนนี้เขาก็พยายามจะเดินเพื่อจะทำลายความเชื่อมั่นของกองปราบ

คนที่ไปร้องตามที่ต่างอย่างนี้แหละนะครับ
เอาตัวหุ่นเชิดที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องไปร้องด้วยนะครับ

กุญสือที่ทนายตั้มจริงทนายตั้มพูดคำว่ากุญสือมาตลอดเลยนะ

กุญซือแบบไม่ค่อยจะสำคัญโฉงฉางมีอยู่ประมาณสัก
คนแต่กุญสือที่เป็นคนคิดจริงที่เป็นคนช่วยนายระดับสูงคนนี้

มันถึงเป็นที่มาของการไปร้อง

ให้มันเหมือนกับว่าทางตำรวจเป็นคู่กรณีนะครับ

นะครับเพราะคุณจอมขวัญก็ชอบเจาะผมมากเลย
ฉันถามเฉยคุณจะตอบหรือไม่ก็แล้วแต่

แต่คนที่คิดแล้วก็ที่มีมันสมองจริงนะครับ

ไม่กี่คนเนี่ยคือเป็นกุญสือของทางฝ่ายในตำรวจแล้วกันนะครับ
ไม่ใช่ทางฝ่ายครูทางฝ่ายครูเนี่ยไม่ต้องไปสนใจอะไรเลย

เดี๋ยวนะคะคือเดี๋ยวนะคะคือคุณแผนเนี่ยเป็นตัวละครของครูหรือคุณแผนเป็นตัวละครของนายตำรวจ
เป็นตัวละครของใครแผนเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กับนายตำรวจนะครับ
แต่ตอนนี้เขาแยกกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ
ครูคืออยู่ส่วนครูตำรวจคืออยู่ส่วนตำรวจนะครับ
ผู้หญิงที่ชื่อฟ้านะครับกับเจ๊เกียวนะครับ
แล้วก็แผนเนี่ยจะไปอยู่กลุ่มก้อนเดียวกัน นะครับ อืม
ครูปรีชารู้เรื่องด้วยไหม
คุณแผนเนี่ยสิ่งที่คุณแผนทำหรือคนที่วางแผนให้คุณแผนทำเนี่ย
ครูปีชามีส่วนรู้เรื่องด้วยไหมคะ?
ผมคิดว่าครูปีชาไม่ค่อยอยากจะยุ่งเรื่องนี้แล้ว
ใจจริงลึกเขาไม่อยากจะอะไรกับเรื่องนี้แล้วนะครับ
ไม่แน่ขึ้นศาลไปนะครับเขาอยากจะทำให้คดีแพ่งเนี่ยมันเสร็จเร็วนะครับ
คดีอาญาเขาจะไปรับสารภาพให้ศาลแล้วลงอาญาก็ได้
อันนี้คาดการณ์เองถูกไหมคะไม่ได้พยายามจะบอกว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือยังไง

มาแล้วคนที่พาเดินเกมที่บอกมีสองสามคนเนี่ยของคุณแผนเนี่ย
ก็คือทีมเดียวกันกับคนที่คิดใช่ไหมคะ
มันมีคนที่ช่วยเขาคิดหลายกลุ่ม แต่ว่าความไอ้นี่เขาก็ค่อนข้างจะแตกแยกนะครับ ความคิดเขาไม่เหมือนกันหรอก
ยังไง คุณมีใครอยู่ในทีมเขาเหรอ?

นายตำรวจระดับสูงเนี่ยเคยไปขอให้
นายตำรวจคนหนึ่งเข้าไป
ขอร้องให้อย่าดำเนินคดีเขาอะ

เรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืนที่สนามบิน

ตอนนี้คนกลุ่มคนที่คิดไม่ว่าจะเป็น

กับสิ่งที่เดินเกมโดยตัวคุณแผนตอนนี้

มันก็ไม่ถึงกับตัดออกคือเขาก็ได้ประโยชน์ด้วย

ครูปีชาได้ประโยชน์แต่ครูปีชามีส่วนในการ
ปรึกษามีส่วนในการรับรู้

อย่างนี้ไหม อ่า ทีนี้ถ้าถ้าสมมติดิฉันถ้าฝั่งนี้นะคะคนนอกอย่างดิฉันก็จะตัดครูปรีชาออกไปก่อนให้ห่างออกไปก่อนนิดนึงนะ ประเด็นตอนนี้ที่ทนายตั้มพยายามจะ คงจะไม่ถึงขนาดว่าต้อง เอออทุกเรื่องนะครับ
คือว่าตอนนี้เนี่ยที่คุณแผนเดินเกมอยู่ทั้งหมดเนี่ยเพื่อประโยชน์ของนายตำรวจใช่ไหม

เป็นข้าราชการตำรวจหรือหรือเป็นใคร
คนที่อยู่รอบตัวแผนก็คือที่อยู่รอบตัวแหละครับ
ก็แค่นั้นนะครับแต่คนที่คิดมาอีกทีนึงนะครับ
เป็นตำรวจไหมไหมคะ
ก็คงเกี่ยวพันกับพวกนั้นแหละครับเกี่ยวพันกัน
ซึ่งเป็นตำรวจในกาญจนบุรีไหมคะ?

อย่าระบุไปขนาดนั้นเลยนะครับ เอาเป็นว่าเขาทำ

ไม่ได้เป็นอยู่ในพื้นที่เขาทำเนี่ยเพื่อประโยชน์ของ
นายตำรวจที่ถูกดำเนินคดีอยู่
เขาเหมือนกับเขามีความสัมพันธ์เหมือนกับแบบเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกัน

คือเรื่องนี้มันมันไม่ใช่ว่าคนหนึ่งที่คิดแล้วจะตัดสินใจได้ทุกอย่าง
เขาก็ต้องมีหลายกุญสือหลายคนที่เสนอแนะว่า
ควรจะต้องเดินแบบนี้
แล้วนายตำรวจที่ได้ประโยชน์เนี่ยเอาด้วยเหรอหรือว่า

ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีหลายแบบเช่นเขาเอาด้วย

หรือเขาอาจจะไม่ได้รับรู้แต่ว่ามีคนรักเขาเยอะ
ลูกน้องรักเยอะเพื่อนรักเยอะ

เพราะว่ามันเกี่ยวพันกับชีวิตราชการของเขา

ก็มีทั้งเกมที่เราเห็นข้างนอกคือเป็นข่าว

ต้องส่งเอกสารภายในครึ่งเดือนนะคะ

คือผมอาจจะใช้คำเหมือนกับล้อเลียนเขา
ที่ฉันเข้าใจว่าคุณพยายามจะเสียสีประชดประชา
เหน็บใช่ไหมบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ไปเลยไหม
อย่างนี้ใช่ไหม แต่ทีนี้การที่ทนายตั้มมาเปิดแบบนี้เนี่ยนะคะ สมมติ ใช่แล้วครับ

ก็ดีสิครับ ผมก็ดีเลย

แล้วทำไมเราต้องไปหานายกในเมื่อเราโอ้โห
สอบสวนกลางมาทำให้กองปราบมาทำให้สรุปสำนวนได้แล้ว
ก็จริงๆเนี่ยแหละผมนะ ตำรวจกองปราบสอบสวนกลาง
เขาทำมาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็ทำงานได้ดีแล้ว

เขาพยายามที่จะไปลองแล้วจะไปทำลายหน่วยงานของตำรวจ
ซึ่งเป็นที่พึ่งของประชาชนนะครับ
ถ้าเกิดว่าจะเอาจะได้ไม่ต้องไปร้องที่อื่นอีก
ไปเลยไปหาลุงตู่เลยเทิดเอาด้วยก็ดีนะครับ

กุญสือที่อาวุโสที่สุดกุญสือที่อาวุโสที่สุดเนี่ย
โดยยศตำแหน่งอาวุโสกว่านายตำรวจที่ได้ประโยชน์ไหมคะ?
ได้สูงกว่าดีครับ
ซึ่งเอาใหม่ สูงกว่าตำแหน่ง
ผู้บัญชาการสอบสวนกลางและผู้บังคับการปราบปรามไหมคะ
เขาไม่ได้อยู่ในราชการแล้วครับตอนนี้เอาตอบแค่นี้พอ
เป็นคนที่ผู้บัญชาการสอบสวนกลางและบังคับการกองปราบเกรงใจไหมคะ

ต่อให้ทางสอบสวนกลางหรือกองปราบเกรงใจนะครับ
แต่ว่ายังไงเขาก็ต้องทำเพื่อความถูกต้อง

ผมรู้แล้วว่าเขาให้ใครที่เกรงใจเนี่ยเข้าไปคุยอะไรกับใครนะครับ
แต่ว่าสอบสวนกลางกองปราบเขาไม่เอาด้วยหรอกครับ

หรือว่าหลังจากแถลงรอบที่สองแล้วของพบตรก็ยังเข้าไปคุยอีก
ผมว่ามันน่าจะเป็นก่อนถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ อ่า
แล้วมันมีมาทางคุณลุงจรูนบ้างไหมคะมีคนพยายามจะติดต่อเข้าหา

แล้วทางทนายตั้มไม่น่าจะมีใครยุ่งกับคุณ

ทีนี้นอกเหนือจากนี้นะคะมีตัวละครที่นอกเหนือจากคุณแผนนะ
ที่ยังถือว่าเป็นตัวละครในเรื่องข่าวอยู่นะคะ
แล้วก็คนที่เหมือนกับเหมือนกับมาประกบอะ

คือสรุปแล้วคุณแผนเนี่ยตอนนี้ตัวคุณแผนเองทนายตั้มรู้ไหม

จะบอกให้เลยนะคุณแผนเนี่ยจะเป็นคนที่น่าสงสารที่สุด
เพราะว่าเขาทำเพื่อคนอื่นนะครับ

คือเขาไปเชื่อเกินไปแล้วเขาไม่รู้ว่าจุดจบของบ้านปลายจะเป็นยังไง
เดี๋ยวผมพูดอย่างนี้ก็หาว่าผมคุมครูอีกนะครับ
แต่จริงแล้วคือเอาง่ายดีกว่าเขาโดนหลอกใช้อะ
พอถึงเวลาแล้วผมคิดว่าเขาคงจะถูกตัดหางปล่อยวัดอะ
อันนี้คือพูดอย่างเตือนใช่ไหมกึ่งเตือนเนอะ
ผมพูดถึงในแผนไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่อยากจะพูดถึงแผนนั้น หวังดี

เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

คุณลุงจรูนถ้าทนายมาเปิดในเฟซบุ๊คเบอร์นี้

แล้วก็ที่สำคัญคือคุณลุงจรูนเนี่ยรู้เรื่องไหมว่าคดีมันจะ มันจะมันจะมันจะบิดพริ้วไปทางอื่นด้วยหรือเปล่าถ้ายัง
มีความพยายามในการเดินเกมลักษณะแบบนี้ที่ไม่เป็นข่าวอยู่สักครู่ค่ะ อีกหนึ่งท่านที่เราจะคุยด้วยนะคะร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลนะคะ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก่อนที่ทนายตั้มเขาจะไปเขียนเสียดสีประชดประชันแบบนี้

เขาถามเราก่อนไหมว่าไปไหมไปหานายกไหมถามกันก่อนไหมคะ
ทุกหน่วยครับทุกหน่วยไปหมด

นะดิฉันสมมุตินะคะซึ่งดิฉันว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้น
แต่สมมุติว่าถ้าแบบเออเขาโอเคตกลงไปเดี๋ยวเราไปพบนายกด้วยกันเนี่ยนะคะ

ถ้าเขาคิดว่าหน่วยงานไหนที่มันให้ความเป็นธรรมกับเขาได้นะ ไป สัญญาณไม่ดี
เลยแล้วผมก็พร้อมเสมอ
คือให้ให้อีกฝั่งหนึ่งเป็นคนเลือกเลยเหรอคะ?
ใช่
เลือกมาเลยเลือกมาเลยหน่วยงานไหนก็ได้
ที่คิดว่า ให้ความเป็นธรรมกับเขาได้ เชิญเลยครับ

จรูนค่ะเดี๋ยวขออนุญาตลองวางโทรศัพท์ก่อนนะ
เพราะว่าสัญญาณตอนเราคุยกันมันหายเป็นห่วง

คุยด้วยอารมณ์แบบเบื่อเซ็งเอือมละเหี่ยใจ
แต่ว่าเดี๋ยวขยายความคุณลุงจรูนก่อนนะครับ
คือยอมไปทุกที่นะครับยกเว้นอยู่ที่เดียว

นี่คุณจะมาขยายความเพื่ออะไร
เอาก็เดี๋ยวเขาชวนไปภาคเจ็ดอีกผมจะทำยังไงอะ
เซ็งแบบเห็นข่าวรายวัน
คือมีอารมณ์แบบเดียวกันไหมคะอารมณ์ร่วมเหมือนกัน

ผมจะสื่อสารผ่านลูกสาวของคุณลุงมากกว่านะครับ

แล้วตัวคุณลุงจรูนเองอารมณ์ตอนนี้เป็นยังไงคะ?

ไปร้องอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ

ตัวคุณลุงจรูนรู้เรื่องไหมคะว่ามีความพยายามจะช่วยเหลือกัน
มีความพยายามที่ใครเข้ามาช่วยอะไรอย่างไร

เพราะว่า กลัวเดี๋ยวคุณลุงก็จะเครียดนะ ครับเอาเอาเรื่องที่เขาจำเป็นต้องรู้ดีกว่าอ้าวเหรอ อ้อ

ก็ถ้าเกิดว่าเขาเป็นเรื่องอะไรที่เหมือนกับอย่าง
เขามารู้ว่าตำรวจเนี่ยเหมือนกับ ไปช่วยทางฝ่ายนั้นตอนนั้นนะครับ

บางเรื่องเนี่ยผมเลยไม่อยากจะให้คุณลุงเขารู้นะครับ
ก็คุยกับลูกสาวเรื่องนี้ไม่ต้องไปบอกก็ได้อะไร
รักษากำลังใจเนาะ ทนาย รักษากำลังใจนะครับ
ได้คุยกับผู้บัญชาการกับผู้บังคับการไหมคะ?

แต่ผู้การกองปราบเนี่ยผมก็เคยคุยนะครับแต่ก็ไม่กี่ครั้ง
คือเรียนถามแบบนี้ว่าตัวท่านรู้อย่างที่ทนายตั้ม

ว่ามีใครช่วยมีใครคิดมีใครพยายามเดินเกม

ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าทางเขาเนี่ยจะรู้ลึกแค่ไหนนะครับ
แต่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยจะรู้ลึกแค่ไหน
ผมหมายถึงว่าว่าเขาจะรู้เหมือนกับผมหรือเปล่า
แต่ที่แน่คือผมคิดว่าเขาต้องรู้มากกว่าผมแน่นอน
นะครับเพราะว่าข้อมูลอะไรต่างเนี่ยก็กองปราบอะครับ
เขาจะไม่รู้ได้ไงว่าใครไปเสี่ยมใครอะไรยังไง

ผมว่าเขามีข้อมูลตรงนี้แน่นอนนะครับ

ลุงจรูนคะสวัสดีอีกครั้งค่ะ

ฉันไม่แน่ใจว่าเมื่อสักครู่นี้คุณลุงจรูนได้ฟัง
คือทนายตั้มบอกว่าก็มีคนพยายามจะเป็นเหมือนกับ
คนคอยคิดให้คอยเดินเกมให้กับคุณแผน
ซึ่งเป็นตัวละครล่าสุดที่มีบทบาทในข่าว
คุณลุงจรูนรู้เรื่องนี้บ้างไหมคะ?
ก็รู้อยู่แล้วครับรู้อยู่แล้ว

รู้แบบไหน ใจครับรู้อยู่แก่ใจแล้ว
รู้ไหมคะว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้จบ
แค่การแถลงข่าวของพบตรนะ
เข้าใจครับผมเข้าใจครับ
แล้วคุณลุงรู้ไหมว่ามีใครกี่คนบ้าง
ละเอียดขนาดว่ามีกี่คนเข้าไปหาใครบ้าง
พยายามจะติดต่อหาใครบ้าง

ตำแหน่งระดับไหนบ้างคือรู้ขนาดนี้ไหมคะ
คือคือไม่ไม่รู้ละเอียดขนาดนั้นหรอกครับ

เป็นขยงดีกว่ามั้งเป็นขยง

ตอนนี้มันก็เปิดเผยออกมาเรื่อยไปแล้วไม่ใช่เลยครับ
ค่ะแล้วใครพยายามจะติดต่อมาที่
คุณลุงกับภรรยาบ้างไหมคะ

ลูกสาวไม่ได้บอกนะว่ามีเบอร์แปลก
มีคนพยายามจะมาขอคุยมีใครมาเหมือนกับถามหา

ตอนนี้ตอนนี้ความรู้สึกของ
ครอบครัวคุณลุงจรูนเป็นยังไงคะ?
ปกติครับปกติแต่ว่าจะคิดว่า

เรื่องมันยังไม่จบทำไมถึงไม่จบสักที
แล้วทำไมถึงมันมีงอกออกมาเรื่อย
คือไม่ใช่ว่ารอคดีนานไม่ใช่ใช่ไหมคะ

ยังไงยังไงมันก็ต้องสู้เรื่อยไปแล้วครับ อืม
คือสู้กันอีกอีกนานเลยเนี่ยสมมุตินะคะ
สมมุติถ้าสู้กันอีกนานเลยก็ไม่ได้ทุกเรื่องนี้ใช่ไหมคะ?

ทุกเรื่องที่ตอนนี้ยังเป็นข่าวอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่นั่นแหละ
ฉันถามคุณลุงแบบนี้นอกจากคุณแผน
ซึ่งจริงทางเราก็อยากคุยกับคุณแผนนะคะ

จากคุณแผนเนี่ยคุณลุงจรูนคิดว่าจะมีใครออกมาในนามข่าวนี้อีกไหมคะ?
ตรงนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเขาจะไป
ไม่รู้ว่าเขาจะไปเอาใครมาอีกไม่รู้ เดี๋ยว อืม
พอจะนึกออกอีกไหมว่ามันมีชื่อใครครับคล้ายครับคลา
คือชื่อคุณแผนอยู่ในข่าวนะคะ
แต่ว่าเป็นชื่อที่ไม่ได้ถูกพูดถึง
ทีนี้มีอีกไหมที่มันเป็นชื่อในข่าวแต่แบบจางไม่ค่อยชัดเจน
แต่หลังจากนี้อาจจะมีมาอีกมีไหมคะ?

แต่เขาอาจจะมีก็ได้แต่ผมไม่รู้หรอก
คุยกับภรรยากับลูกว่ายังไงบ้างคะตอนนี้
คือไม่ได้หนักใจอะไรนะทุกคนในครอบครัวก็ให้กำลังใจครับ
ค่ะ นักข่าวยังไปหาอยู่บ่อยไหมคะ?
ยินดีต้อนรับเสมอครับยินดีต้อนรับเสมอแต่ช่วงนี้แต่ช่วงนี้ยังยัง

จริงแล้วก็สงสารนะสงสารทนายผมเลยนะเนี่ย
ไปสงสารเขาทำไมคะเขาดูไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยค่ะ

ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรก็มาเยอะแยะไปหมดเลย
ดูแล้วโอ้โหเยอะเยอะ
แต่เขาดูไม่สะทกสถานกับสิ่งใดเลยนะคะ

ความจริงอะความจริงยังไงมันก็สู้ได้เสมอแล้ว
ค่ะ ทนายตั้มมีปรับทุกข์กับคุณลุงจรูนไหมคะ

ทุกข์ไม่มีนะปรับทุกข์แล้วไม่มีนะครับมีแต่ว่า
คุยกันว่าเรื่องนี้เรื่องโน้นเรื่องนี้มันเป็นยังไงแค่นั้นแหละ
ถ้าอย่างนั้นก็ให้ให้เขาเดินเกมไปนะคะทนายตั้มเนี่ย

คุณลุงจรูนยังไงเดี๋ยวก็ว่ากันในคดีนะคะว่าจะเป็นของคุณลุงจรูนหรือไม่
ก็คงต้องสู้กันนะคะให้เห็นชัดเจน
วันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ครับ
ไม่เคยแบบปรับทุกข์ไม่เคยระบายอะไรให้คุณลุงจรูนอยู่แล้วใช่ไหม

ไม่ครับจะไประบายให้คุณลุงฟังทำไมเดี๋ยวคุณลุงเขาเครียดเอาเปล่า
แล้วช่วงที่ผ่านมามีเรื่องที่ระบายให้คนอื่นคนนู้นคนนี้คนใกล้ตัวฟังไหม?
มีครับมันก็มีบ้างนะครับเรื่องที่ไม่สบายใจว่าอยู่ไปร้องอะไรเยอะแยะมากมาย

ไม่ที่คุณไม่สบายใจช่วงนี้คุณมีกี่เรื่อง
ก็เรื่องสภาธนายความเรื่องที่ไปถูกฟ้องตามจังหวัดต่างๆนะครับ
แล้วก็เหมือนกับแฟนเพจไม่เข้าใจ

แต่ไม่ได้อ่านที่ผมต้องการที่จะสื่อลึกจริงแล้วต้องการอะไรมากกว่า
นะครับแต่ตอนหลังก็ต้องใช้วิธีคุยทำความเข้าใจนาน
ก็ยังมีครับยังมีอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
หลายคนเขาก็ให้กำลังใจเข้ามา
แม้แต่คนที่อยู่ต่างประเทศเป็นคนไทยหลายประเทศเลย
ส่งผลไม้มาให้ผมเต็มออฟฟิศไปหมดแล้วตอนนี้
คุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้าเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมสังเกตลักษณะของการเป็นข่าวของข่าวนี้
ถ้าเป็นทำน้ำหนักของฝั่งคุณแผนเนี่ยก็จะมีทนายประกบอยู่บ้าง
ก็ยังมีคนที่เห็นตรงกันอยู่บ้างแล้วก็มันมันกลายเป็นไม่รู้จะจับคู่ใครกับจับคู่ใคร
คุณผู้ชมนึกออกไหมคะทนายตั้มเนี่ยในกรณีเรื่องของสภาธนายความก็คือหนึ่งเรื่องนะคะ
ซึ่งเราจะไม่ให้น้ำหนักในวันนี้นะคะเพราะว่าคิดว่าน่าจะเคลียร์กันไปแล้วทั้งสองฝั่งนะคะ
ส่วนจะออกเป็นยังไงแล้วแต่แต่ว่าเรื่องที่ยังนัวอยู่กับสภาธนายความ
คนนู้นไปร้องคนนี้ไปร้องไม่ว่าจะร้องทนายตั้มร้องทนายคนอื่นหรือแม้กระทั่งเป็นเหมือนกับ ข่าวปิงปองอะคุณผู้ชม
อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวกลับมาว่ามันอะไรนักหนาทำไมมันไม่จบท่าทีคุณหรือเปล่าที่พา ที่พาให้มาจนถึงจุดนี้เนี่ยนะคะ
ไม่ใช่แค่สามสิบล้านแล้วอันนี้ทนายตั้มล้วนสักครู่ค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกเหนือจากคุณแผนซึ่งอยู่ใน
คดีหลักแล้วเนี่ยนะคะนอกเหนือจากที่เราจะเห็นว่าเหมือนกับ
คือมันไม่ได้ตรงอะแต่เหมือนกับมันมี
มันมีบรรยากาศวิวาทะระหว่างทนาย
หรือคนที่ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับคดีนี้น่ะ
มันเหมือนแตกสาขาเยอะไปหมดเลยใช่ไหมครับตอนนี้?
คือเอาอย่างนี้นะคือมีอันไหนที่แบบทนายตั้มกับ
ผู้ใดผู้หนึ่งนอกเหนือจากคุณแผนอีกไหมตอนนี้

คุณแผนน่ะเหรอจริงๆตอนตอนนี้ผมไม่มีนะครับ
ก็มีคนที่ออกมาช่วยผมมากกว่าเนี่ย
ที่ที่เหมือนกับว่าจะต้องไปสู้รบปรบมือกับพวกนั้นนะครับ
อย่างคุณอัจฉริยะแบบนี้นะครับ
ก็ตอนนี้ก็ไปเหมือนกับทนายสุกิตนะครับ
มีปัญหาเรื่องแจ้งความดำเนินคดีกันหมดแล้ว
คุณคุณบอกชื่อน้อยหน่อย
ไม่เป็นไรครับอันนี้เราเล่าเฉยผมไม่ได้ไปหมินประมาทเขา

ลูกเพจผมยังบอกว่าทนายตั้มอย่าไปเอ่ยถึงใครนะ

ใช่เหนื่อยขี้เกียจไปเป็นพยานให้เนาะ
แล้วทนายท่านอื่นที่ออกมาให้ความเห็นเนี่ย
ถือว่ามีความขัดแย้งใดกันส่วนตัว

ผมก็จะไม่ไปร้องอุปนายกแล้วแหละนะครับ
แต่ว่าวันนี้มันก็เหมือนกับว่ามีประเด็นขึ้นมาอีก
ก็คือเหมือนกับมีทนายความไปร้องเอง

แล้วก็มีคนไปร้องทนายเดชาด้วย
อันนี้เป็นประชาชนธรรมดาเลยที่ไปร้องรวมตัวกันนะครับ

ซึ่งไม่ได้อยู่ในความรู้เรื่องราวใดจากตัวทนายตั้มเลย
ไม่เกี่ยวครับทนายเดชายังหาว่าผมอยู่วงการแฟนเพจ
คือเอาง่ายนะแฟนเพจของผมที่ที่ติดตามนะครับ
ถ้าอันไหนผมทำไม่ดีเนี่ยเขาก็ยังมีมาว่าผมเลยนะครับ
ผมไม่ใช่ว่าไปสั่งให้เขาทำแบบนี้แบบนี้ได้ไม่ใช่นะครับ
เพราะว่าคนที่ติดตามเฟซบุ๊คแต่ละคนเนี่ยเขามีความคิดของตัวเอง
แล้วเขาก็มีสมองนะครับเขาไม่ถูกใครจูงง่ายหรอกนะครับ
ที่ไปทำเนี่ยผมคิดว่าด้วยความที่เขาเห็นว่ามันไม่เป็นธรรมอะนะครับ
แล้วทนายตั้มรับทราบรับรู้เรื่องราวไหมคะว่ามันอะไรอย่างไร?
ที่รู้เนี่ยเพราะว่าเพจไทยรัฐเนี่ยแหละครับเอาภาพของน้องผู้หญิงสวยคนหนึ่ง
ที่เขาบอกว่าเขาจะไปร้องคดีมารยาทนะครับแล้วคนนี้น่าจะจบจบโทด้วย
หรืออะไรสักอย่างหนึ่งตามข่าวนะครับเขาไปร้อง
แต่ทีนี้วันนี้ผมยังไม่มีเวลาได้ตามต่อว่าไปร้องแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงบ่าย
อันนี้ฉันถามตรงว่าคือทนายตั้มไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการว่าให้ใคร
หรือพูดเหมือนกับสนับสนุนให้กลุ่มใดไปร้องให้ตรวจสอบทนายคนไหนใดเลย
ถ้าเกิดใครที่เห็นผมโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะครับตั้งแต่วันนั้นที่ผมบอกไว้แล้วว่า
จะไม่นี่ละนะครับว่าจะจะไม่ไปยุ่งเรื่องเกี่ยวกับสภาทนายความแล้วนะครับ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมไม่เคยพูดถึงเรื่องสภาธนายความหรือมารยาททนายความอีกเลย
แล้วก็ไม่ได้เคยยุโยงใครเลยว่าเอ้ยไปจัดการให้หน่อย ไม่มีหรอกครับ
คนอื่นที่อยู่ในลักษณะของกลุ่มกองเชียร์ของข่าวนี้ค่ะ ตอนนี้ถือว่าจบไหม?

กลุ่มกองเชียร์ที่ คนนั้นเชื่อว่าครูถูกต้องคนนี้คิดว่าพยานหลักฐานของครูมีน้ำหนักลักษณะแบบนี้เนี่ยยัง
ยังมีผลต่อคดีอีกไหมไม่มีผลอะไรแล้วใช่ไหม
จริงแล้วกองเชียร์ไม่ได้มีผลกับพยานหลักฐานอยู่แล้วนะครับ

ก็มีผลในเรื่องของกำลังใจนะครับ ก็มีกลุ่มหลายกลุ่มครับเขาตั้งกันเป็นกลุ่มไลน์เป็นกลุ่มๆเท่าที่ผมทราบนะครับ
มีหลายกลุ่มกลุ่มละสี่ร้อยห้าร้อยคนไม่รู้คุยกันยังไงรู้เรื่องหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นจนถึงตอนนี้นะคะถ้าสมมุติจะมีการร้องทนายท่านใดท่านหนึ่ง
ถ้าที่ผ่านมาเห็นแล้วดูมีท่าทีเป็นปฏิปักษ์ต่อการทำงานของทนายตั้มในคดีนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับคุณ
แน่นอน ที่เขาไปร้องเนี่ยเขาไม่ได้ไปร้องเพราะว่าคนนี้เป็นปฏิปักษ์กับผม ใช่เข้าใจ
ที่เขาไปร้องเนี่ยเพราะว่าคนคนนี้ดำเนินการไม่เหมาะสมในการไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับ
เหมือนกับยกตัวเองเก่งกว่าหรือชอบไปว่าประชาชนโง่
เขาเลยไม่พอใจว่าทนายคนนี้ทนายเนี่ยยังถูกร้องได้เลย
แสดงว่าตัวเขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะไปร้อง นะครับ อ่า
ไม่คือเรียนแค่อยากจะเคลียร์กับทนายตั้มว่า
คือกลุ่มคนที่ไปร้องเนี่ยเป็นเอฟซีคุณหรือเปล่าเป็นแฟนคลับคุณหรือเปล่า
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเป็น เอฟ ซี ผมหรือเปล่านะครับ
เขาไม่ได้มาบอกในเฟซบุ๊กนะครับ
ซึ่งคือพยายามจะให้มันชัดไปเลยให้เคลียร์ให้ชัดไปเลยว่า
ตกลงคุณเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวถ้ามันจะมีการร้องคนอื่น

แต่ว่าเขาจะเป็น เอฟ ซี ผมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้
เพราะว่าเขาไม่ได้มาบอกเป็นการส่วนตัวกับผมว่า
หนู เอฟ ซี พี่ตั้มนะหนูขอไปร้องทีมันไม่ใช่ นะครับ อ่าอ่าอ่า ไม่
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการรับรู้ก่อนที่เขาจะไปทำ ไม่รู้ครับ
ตัดสินใจ อันนี้เขาเป็นการรวมกลุ่มกันแล้วก็ไปทำกันเองนะครับ

ก็เดี๋ยวรอทางกองปราบสรุปสำนวนอย่างเดียว
แล้วกองปราบกับสอบสวนกลางเนี่ยต้อง

เขาไม่ต้องมาแจ้งเราก็ได้ครับตามกฎหมายนะครับ

ขอทราบว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้ว

พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีใดอีกแล้ว
ตอนนี้ไม่มีครับยังไม่มีเรียกมา

อยู่ที่บัญชีแหละครับแต่ว่าถูกฟีดไว้

ขั้นตอนคือต้องรอคดีหลักจบเลย
หรือมันยังไงคะ๒๕ล้านถึงจะเป็นของใครคนใดคนหนึ่งได้
ก็ถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดผมไม่ไปขอถอนอายัดก่อนนะครับ

แล้วทนายตั้มจะไปขอไหม?
อย่างที่ผมเคยบอกกับคุณจอมขวัญไปแล้วว่า

ต้องเอาพยานหลักฐานในคดีอาญามา

เห็นหลักฐานต่างๆที่เราจะใช้สู้ในคดีแพ่ง
แล้วทำให้คดีอาญาเขาเนี่ยจะสู้ง่าย

ซึ่งคุณลุงจรูนไม่ได้รีบร้อนใด

พนักงานธนาคารมีคุยนอกรอบไหม
แบบไม่เป็นข่าวมีติดต่อคุยกันไหมคะ?

แต่ว่าตัวผมเองเคยคุยกับเขาแค่ครั้งเดียวนะครับ
ไม่ไม่ได้ครั้งเดียว ภายในระยะเวลาเดือน สอง เดือนมาเนี่ย
คุยแค่ครั้งเดียวเพราะผมเคยไปคุยกับเขาที่ เอ่อที่ธนาคารครั้งหนึ่งแล้ว
ก่อนหน้านี้นานมากแล้วตั้งแต่ตอนที่คุณลุงถูกอายัดใหม่ๆ

ตอนที่ผมถามเขาถึงเรื่องในแผนเคยไปบ้านหรือเปล่า
เพราะว่าคุณลุงเขาจำวันที่สับสนนะครับ
ตอนแรกผมเข้าใจวันที่สองจริงแล้วคือวันที่หนึ่งนะครับ
ถึงสุดท้ายแล้วตอนนี้ขบวนการ
คำว่าขบวนการที่ใช้ตั้งแต่ตอนเราคุยกันครั้งแรกนะคะ
บวนการเนี่ยตอนนี้เปิดออกมาครบหรือยัง?
ที่เปิดเห็นในข่าวแล้วเปิดจากคำพูดของทนายตั้มที่อธิบายดิฉัน
ขบวนการนี้คนที่กระทำความผิดเนี่ยผมคิดว่าเปิดครบหมดแล้ว
ทุกคนเห็นตัวละครหมดแล้วแต่ว่าคนที่ไปช่วยอยู่เบื้องหลัง
อันนี้เขาคงจะไม่ได้เปิดนะครับ
ยกเว้นอย่างเดียวไปหาลุงตู่นะครับ

กำลังจะบอกว่าคือจริงแล้วสุดท้ายเนี่ยการเขียนมันเหมือนเป็นการเขียน
เพื่อให้เห็นเรื่องบางเรื่องเฉยใช่ไหม?

มันเป็นเรื่องของจิตวิทยานะครับ

เจอพาดหัวไปนี่ผมอ่านเลยนะครับ
พาดหัวเข้าไปคนงงอะไรสิบห้าล้านสิบห้าล้านกลับมาเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ครับมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาเท่านั้นเองนะครับ
เพราะว่าเราสู้เนี่ยเรื่องนี้นอกจากว่าจะสู้ด้วยชั้นเชิงของกฎหมายแล้วนะครับ
เรื่องจิตวิทยามันเป็นเรื่องที่สำคัญ
คุณมีคดีอื่นในมืออีกไหมเนี่ย
มีครับ เยอะไปหมดเลยนี่ผมปวดหัวคดีนี้ แล้วก็คดีอื่นด้วย
สรุปว่าคุณยังมีคดีอื่นที่ต้องทำอีกใช่ไหมถูกไหม

เออสำนักงานคุณนี่รับคดีอื่นใช่ไหม

เพราะฉะนั้นคดีนี้ถือว่าจบแล้ว

คดีนี้ในแง่ของการทำงานก็คือพอเข้าสู่กระบวนการก็ว่าไปตามกระบวน
ใช่แล้วเดี๋ยวก็เหลือถึงเวลาก็คือผมไปสู้ในคดีแพ่ง
เพราะฉะนั้นตอนนี้จบแล้วนะคุณจะไม่เปิดประเด็นอะไรใหม่อีกแล้วใช่ไหม

เรียนถามเหมือนถามคุณลุงจรูนนอกเหนือจากคุณแผนแล้วมีตัวละครที่จาง
เราอาจจะไม่ได้นึกว่าจะมาเป็นตัวเด่นของเรื่องอีกไหมที่จะมีมา

หมายถึงว่าถ้าเกิดจางๆอะเอาถ้าจางๆเนี่ย

แล้วอยู่ดีก็แบบโดดขึ้นมาเป็นตัวเด่นเลยนะตอนท้ายเรื่อง

ถ้าชุดสุดท้ายอันนี้จบไปได้ไม่น่าจะมีอะไรมาเพิ่มแล้วแหละ
พื้นที่มีอีกไหมคะที่ได้ยินมาว่าอาจจะมีพยาน

คงจะไม่กล้ามีใครมาเป็นพยานที่ไม่จริงแล้วแหละนะครับ

อยู่อำเภออื่น ได้ยินเรื่องมามีคลิปเสียงมีภาพไม่มีแล้วนะ
คนนั้นหนีไปไหนเราก็ไม่รู้นักข่าวตามก็ไม่เจอนะครับ
จะบอกว่าในลักษณะแบบนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมเท่าที่คุณเช็คมาตรวจสอบ
ไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าจริงแล้วเขาไม่ใช่พยานที่มันสำคัญกับคดีนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติจบที่ของคุณแผนเนี่ยคือจบแล้วนะไม่มีโผล่แล้วถูกไหมคะ
ผมรับประกันให้คุณจอมขวัญไม่ได้เรื่องนี้มันแล้วแต่ทางเขา

พยายามจะให้เบาๆแล้วแหละต่อไปนี้นะคนที่เป็นแฟนคลับนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามให้ soft ที่สุดนะครับ
คุณจะไม่มีประเด็นส่วนตัวอะไรคุณที่ขึ้นมาสู้กับคดีสามสิบล้านควบคู่กันไปอีกแล้วใช่ไหม

หวังว่าอย่างนั้น หมดเวลาของรายการขอบคุณ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะตอนสองทุ่มเจ็ดนาทีค่ะ
คุณภาคภูมิกับคุณเขมสอนรออยู่วันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ